ผู้ชมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นอุปสรรคสำคัญนะตอนนี้เลยเนี่ย
ณวินาทีนี้เลยก็คือเรื่องฝน
ฝนหลังจากนี้จะเป็นใจฟ้าจะเปิด
โดรนได้บินให้เฮลิคอปเตอร์ได้ไปบินสำรวจไหม
ตอนนี้เราพูดคุยกับคุณวัญชัยศักดิ์อุดมชัย

ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะท่านค่ะ

สวัสดีค่ะท่านอธิบดีค่ะช่วงนี้เราอาจจะต้องคุยกันบ่อยหน่อยนะคะ
หลังจากนี้ไปสภาพฝนที่มันจะตกลงมาเนี่ย
คือมันจะยังเยอะอยู่ไหมฮะท่านเอาชัดอีกสักรอบหนึ่งค่ะ
เพราะว่าเมื่อคืนตกกระหน่ำเลยนะคะห้าชั่วโมงติด
และคงจะลดลงไปอีกในวันพรุ่งนี้และมะรืนนี้นะครับ
คือในช่วง ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ในฝนในบริเวณดังกล่าวจะลดลง
แต่ถามว่ายังหายไปเลยไหมบางช่วงเวลายังมีฝนอยู่
เพียงแต่ปริมาณและการกระจายนี้ลดลงไป
นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ บางเวลาของบริเวณของที่บริเวณถ้ำนะครับ
อาจจะเห็นแดดบ้างนะครับเพราะว่าฝนเริ่มลดลงเริ่มเบาลงครับ ค่ะ
ท่านวัญชัยคะหลังจากที่เราได้มีการพูดคุย
เกี่ยวกับเรื่องของปริมาณฝนเมื่อวานนี้
บอกว่าวันนี้น่าจะลดลงแต่ทีนี้เมื่อคืนเนี่ย
มีปริมาณฝนค่อนข้างมากจนทำให้เป็นอุปสรรคสำคัญ
ต่อการทำงานและการเข้าไปค้นหา
ตรงนี้มีปัจจัยเข้ามาเพิ่มเติมไหมคะที่ทำให้เกิดฝนหนักเมื่อคืน
ฝนคงเป็นลักษณะของฝนจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อย่างเดิม
นะครับ เพียงแต่ว่ากรณีบางครั้งเนี่ยลมปะทะเข้ามา
ทำให้เกิดฝนหนักเป็นเฉพาะจุดเฉพาะที่ได้
นะครับแต่โดยทั่วไปตอนนี้ฝนก็เริ่มลดลงไปแล้ว
นะครับ แต่แค่ปัจจุบันล่าสุดนี่ก็
อาจจะมีฝนอยู่ทางตอนใต้ของจังหวัดเชียงรายบ้าง
แต่แถวทางตอนบนนี้ฝนลดลงชัดเจนแล้วครับ
เมื่อสักครู่นี้ท่านบอกว่าฝนเนี่ยมันจะแตกต่างไปแต่ละพื้นที่ ค่ะ
ถ้ำหลวงตรงนี้มีปัจจัยไหมคะ
ที่ทำให้ฝนอาจจะมากกว่าพื้นที่อื่น

ลมเวลาปะทะเข้ามันก็จะเกิดลักษณะของ
การยกตัวของเมฆฝนขึ้นมานะครับ
เป็นไปได้ว่าจะมีฝนที่มากกว่าบริเวณอื่นนะครับ
อย่างฝนที่ตกลงมาเมื่อคืนที่

ตกแบบต่อเนื่อง ห้า ชั่วโมงติด

เราจะต้องเจอสภาพแบบนี้อีกไหมคะ?

กับปริมาณฝนที่ลดลงนะครับ
เนื่องจากลมที่พัดเข้ามาเนี่ยมีกำลังอ่อนลง
นะครับเพราะฉะนั้นฝนที่ตกในบริเวณดังกล่าวก็จะลดลงไปด้วยครับ

ลดลงคือจะไม่ปริมาณเยอะเหมือนเมื่อคืนแล้วถูกไหมคะท่าน
ครับการปริมาณก็จะลดลงด้วย
แล้วก็พื้นที่การกระจายฝนก็จะลดลงด้วยครับ
แล้วฟ้าจะเปิดพอที่จะให้โดรนได้บิน
เฮลิคอปเตอร์ได้บินสำรวจเนี่ยเมื่อไหร่คะท่าน
พื้นที่ก็มีลักษณะของของฝนที่ลดลงไป
นะครับบางพื้นที่ผมว่าเห็นแดดด้วยซ้ำไปนะครับ
ก็หลังจากนี้นะคะวันศุกร์วันเสาร์นี้
น่าจะดีขึ้นใช่ไหมคะสภาพอากาศ
ครับอากาศจะเริ่มดีขึ้นครับ
ไม่มีปัจจัยอะไรมาเพิ่มเติมใช่ไหมคะ?

ต้องดูทิศทางลมอย่างเดียวครับตอนนี้ ค่ะ
นอกจากทิศทางลมแล้วมีปัจจัยอื่นไหมคะ?
ไม่มีครับตอนนี้เรื่องอื่นยังไม่มีครับ
ต้องลุ้นเรื่องลมอย่างเดียวนะตอนนี้
แต่ว่าหลังจากนี้ไป ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ คือน่าจะสบายใจได้มากขึ้น

ค่ะ ถามเรื่องของการทำงานของกรมอุตุนิยมวิทยาหน่อยอะค่ะ
จากเรื่องเกี่ยวกับการ พยากรสภาพอากาศแล้ว

เกี่ยวกับทีมกู้ภัยที่เขากำลังปฏิบัติงานตอนนี้ค่ะ
จริงตอนนี้เรด้าที่เชียงรายเราก็ทำงานอยู่อย่างเต็มที่นะครับ
เราทำการตรวจอากาศทุกสิบห้านาทีอยู่
ซึ่งข้อมูลพวกนี้ก็จะส่งเข้าไปทางหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้องนะครับ
แล้วก็ข้อมูลพวกนี้เราส่งไปทางศูนย์บริการคือของทางผู้ว่าด้วย
ตรงนั้นก็เป็นข้อมูลที่ทางผู้ว่าจะได้ทราบด้วยในกรณีที่เกิดฝนเข้ามานะครับ
ค่ะเราอัปเดตแบบเรียลไทม์เลยใช่ไหมคะท่านคะ ครับผม
อย่างเรด้าการที่ตรวจทุกๆสิบห้านาที
แต่ตอนนี้ให้ตรวจทุกสิบห้าปีเพิ่มขึ้นครับ

เอาละค่ะท่านวัญชัยศักดิ์อุดมชัยอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ